คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของเก้าอี้ผ้าใบริมหาด
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมามีครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่า
เขาก็ไปเที่ยวริมหาดหัวหินแล้วก็ไปเห็นเก้าอี้ผ้าใบ
ทางคนขายที่เป็นร้านอาหารนะนะบอกว่านั่งฟรีเก้าอี้ผ้าใบนั่งได้
แต่ขอให้สั่งอาหารนิดหน่อย เขาก็เลยนั่งกันตอนแรกจะสั่งแต่น้ำ
บอกว่ากินมาแล้วอะอิ่มขอสั่งน้ำได้ไหมครับ
ทางร้านอาหารก็บอกว่าไม่ได้สั่งอาหารเถอะนิดหน่อยก็ยังดี
เธอก็เลยสั่งไปสองอย่าง ทางร้านบอกว่าไม่ได้มากันเยอะแบบเนี้ย
สั่งสี่อย่างก็แล้วกัน ต้องสี่ สองไม่ได้ต้องสี่
เธอก็เลยตัดใจอะสั่งก็สั่งสี่อย่างก็สี่อย่าง
สั่งไปสี่อย่างแต่ไปไปมามามาแปดจานเลยอะ อ่า
คือสี่อย่างที่สั่งมาสองชุด อ้าวทำไมอะ
เพราะเขาบอกว่าก็คุณมากันแปดคนนั่งกันแปดที่อะ
เก้าอี้แปดเก้าอี้ก็เลยเอามาแปดจานแล้วกัน
ทีนี้พอไปดูราคาอาหารรวมแล้วต้องจ่าย สองพันสามร้อย บาทค่ะ
อืม ไอ้จากจุดเริ่มต้นที่ว่า เก้าอี้ผ้าใบเตียงผ้าใบนั่งฟรี เธอบอกมันแพงอะ
ก็ไหนบอกว่านั่งฟรี สั่งอะไรหน่อยนึงสั่งไปสั่งมากลายเป็นสองพันสาม
ใช่เธอก็เลยบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยสองพันสามก็มีสตังค์จ่ายนั่นแหละ
อาหารแพงก็เคยกินมาก่อนแต่อันนี้มันรู้สึกว่าอยากจะโพสต์ให้เป็นอุทาหรณ์
อืมเวลาไปเที่ยวแล้วมันเจอแบบเนี้ยมันรู้สึกไม่ดีรู้สึกเหมือนถูกหลอกไง
ก็ไหนบอกว่าเก้าอี้ผ้าใบนั่งฟรีไงสั่งนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอไง
แล้วก็เวลาจะสั่งอาหารเหมือนกับแม่ค้าก็ยุว่าแบบสั่งจานแพงอะ
ให้ซื้อแบบเออจานนู้นจานนี้เมนูที่มันแพงหน่อยเธอบอกดีนะไม่หลงเชื่อ
ถ้าหลงเชื่อสั่งแพงไปเนี่ยเช็คบินมาอาจจะนู่นห้าพันก็ได้
คือคนโพสต์เนี่ยที่ชื่อคุณกุ้งเนี่ยบอกว่าคือเราคงเห็นภาพ
ไอ้เขียวเขียวนี่คือโต๊ะ มันจะมีโต๊ะแล้วก็มีเตียงผ้าใบ โต๊ะค่ะ
ซึ่งโต๊ะหนึ่งตัวเนี่ยเตียงผ้าใบมันจะสี่อัน ค่ะ
เขาไปนั่งใกล้ใกล้กันเนี่ยเป็นโต๊ะสองตัวอืม
ซึ่งที่ร้านเนี่ยบอกว่ามีกฎก็คือว่าอ่านั่งฟรีแหละ
เก้าอี้ผ้าใบเนี่ยแต่คุณต้องสั่งอาหารโต๊ะนึงเนี่ยสี่อย่าง ค่ะ
เมื่อคุณนั่งรวมกันแปดคนมันสองโต๊ะเขาก็เลยยกให้แปดอย่าง ดับเบิ้ลมา
กลายเป็นสองพันสาม ใช่แต่ว่าทีนี้แค่สองพันสามมันไม่พอ
มันแบบมาดูราคาแบบลงรายละเอียดมันแพงเกินไง
เขาบอกว่ามันแพงเกินนะยกตัวอย่างนะคะลองดูนะคะในบินนะคะ
เดี๋ยวจะไล่เรียงไปเลยว่าไอ้สองพันสามเนี่ยอะไรมันเท่าไหร่บ้างนี่
เออ มะพร้าวปั่น สองร้อยสี่สิบนะ โอ้มะพร้าวอะ ฮะ
มะพร้าววงเล็บว่าสองใช่ไหมน่าจะสองแก้วหรืออะไร น่าจะคงจะสองแก้วอะ
สองร้อยสี่สิบ ข้าวผัดกุ้งสี่ร้อย โอ้แก้วละร้อยยี่สิบก็แพงอะ อืม
ยำโรมิตทะเลห้าร้อย หอยนังรมสดห้าร้อย กุ้งชุบแป้งทอด
ห้าร้อย น้ำสี่สิบ น้ำแข็งหกสิบ น้ำอัดลมหกสิบนี่
แม่ทีนี้มันเราไม่เห็นหน้าตาอาหารว่ามันจะมากน้อยตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนใช่ไหม
แต่พนักงานที่ร้านเขาก็บอกว่า ตัวอย่างนี้นี่อ่า
เขาบอกว่าเขาขายตามราคา เพราะว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็ถามเหมือนกันว่าทำไมมันแพง ครับ อืม
ร้านก็บอกว่าก็ขายตามราคาราคากลางตามเมนูมันก็ราคานี้
เนี่ยค่ะคุณกุ้งหรือว่าคุณนันทมนลักษณ์วรธราธรเขาก็เลยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของเขานะคะ
ว่าไม่พอใจก็เลยอยากจะให้สังคมออนไลน์รับรู้ว่าร้านบางร้านมีพฤติกรรมแบบนี้
มันส่งผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวอื่นด้วยไง
นี่ข้าวผัดปูนะนี่นี่จานนี้ข้าวผัดปูนี่ใช่ไหม
จานนี้เท่าไหร่นะข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดข้าวผัดกุ้ง

ทีนี้ค่ะพอโพสต์ไปเนี่ยนะคะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
บางคนก็บอกว่าอ๋อเคยเจอเหมือนกันเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้
ส่วนชาวหัวหินก็โพสต์ข้อความขอโทษที่ไปเที่ยวแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลหน่อย
หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะคะ
เขาก็บอกว่าที่โพสต์เนี่ยไม่ได้มีการใส่สีตีไข่ไม่ได้ไปใส่ร้ายใครไม่ได้อยากเป็นข่าว
แต่โพสต์เพราะว่าเจอมากับตัวจริงก็เลยอยากจะแชร์อยากจะบอกต่อ
เพื่อไม่ให้คนอื่นต้องเจอแบบนี้นะคะ
คือคนโพสต์เนี่ยที่ชื่อว่าคุณกุ้งบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกแพงกว่านี้ก็จ่ายได้
ใช่เขาบอกกินเป็นหมื่นก็เคยกินมาแล้วแต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์
ต้องบอกกติกากันตั้งแต่แรกให้ชัดไม่ใช่บอกว่าตอนแรกนั่งฟรี
พอสั่งไปสี่เอาทำไมยกมาแปดก็พี่มีโต๊ะสองโต๊ะติดติดกันไง
มันก็เลยกลายเป็น๘แล้วราคามันก็เป็นอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกมัน๒๓๐๐
ล่าสุดครับพอมีเรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับ
นายถนนพันพีพาสในอำเภอหัวหินพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ร้านอาหารที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับคือร้านป้าแก้วซีฟู้ด
ของนางอารีนุ่มเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีนะฮะก็พบว่าวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะ
ค่ะ วันนี้มีมาเยอะเลยอาจจะช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ
นางอารีบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคนโพสต์มาเที่ยวกันทั้งหมดสิบสองคน
เป็นผู้ใหญ่แปดเด็กสาม และที่ผ่านมาเวลามีลูกค้ามานั่งที่ร้านนะ
จะย้ำกับลูกค้าเสมอว่าหากมาห้าคนต้องสั่งสี่อย่างอืม
ถ้ามาสิบคนต้องสั่งอย่างต่ำแปดอย่าง ซึ่งอันนี้ไม่ได้กำหนดเองนะ
เป็นไปตามที่เทศบาลกำหนดไว้ให้เหมือนกันทุกร้านอืมเออ
ถ้าเราไปห้าเราต้องสั่งสี่อย่างถ้าเราไปสิบอย่างน้อยต้องสั่งแปดอย่าง
อ่าเขาบอกว่าอย่างนี้ หลังจากนั้นก็คิดเงินส่งบินให้กับลูกค้าตรวจสอบ
ก็ไม่เห็นมีใครพูดอะไรมีแค่ผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มที่บอกว่าอาหารแพงนะ
ค่ะ ทางร้านก็เอาเมนูมาให้ดูบอกว่าก็นี่ไงก็เทียบทุกอย่างก็เป็นราคาตามที่เมนูบอกไว้อยู่แล้ว
อืม ส่วนเรื่องที่ลูกค้าเอาไปโพสต์ยอมรับว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยในพื้นที่
แต่หากไม่สั่งอาหารคุณก็ต้องเช่าผ้าใบนั่งราคาหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งนั่งได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ถ้าคุณจะไม่กินอาหาร
ค่ะคุณก็ต้องไปเช่าผ้าใบยืนยันว่าขายตามเมนูทุกอย่าง
ทำตามกฎกติกาทุกข้อไม่ได้บังคับลูกค้าข้อมูลที่เอาไปลงโซเชียล
เป็นการบิดเบือนความจริงไปมาก
ผิดถูกบอกยายเลยนะผิดถูกแค่บอกบอกตรงนี้จะได้นั่น
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เขามีผู้ชายเขาบอกว่าอาหารแพงนะ
เลยบอกยายก็คิดตามเมนูหนูก็เอาเมนูมาเทียบได้เพราะมันมีบ่อย
เดี๋ยวตลาดเดี๋ยวทะเลเจ้านู้นเจ้านี้เดี๋ยวเขาเตา ฟังจนเบื่อ
คนสั่งไม่ค่อยได้จ่ายคนจ่ายไม่ได้กินเป็นปัญหา
ผู้หญิงสั่งผู้ชายจ่าย
อืม นี่คนกินไม่ได้สั่งคนสั่งไม่ได้จ่ายอะไรประมาณนี้ อืม
แต่ว่าคนโพสต์เขาก็บอกไงเขาบอกว่าถ้าเขารู้แต่แรกเขาก็เช่าเตียงผ้าใบ
เช่าผ้าใบนั่งไปแล้ว ใช่เขาก็บอกว่าแค่อยากรู้แบบ
กฎกติกาแบบตรงตรงไงไม่ใช่มาบอกว่าเออนั่งฟรีครับ
แต่ต้องสั่งพอสั่งปุ๊บก็ต้องสั่งตามจำนวนที่เขากำหนดอีก
ใช่ ถ้าบอกแต่แรกก็ซื้อ เช่าผ้าบงผ้าใบ แล้วก็ราคามันก็สูงด้วย ใช่
เสืออะไรนั่งปูนั่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าส่วนป้าออสป้าออส
คือคนที่วันนั้นเป็นคนไปรับออเดอร์จากคนที่ไปโพสต์นะครับป้าออสบอกว่า
ทางร้านมีเมนูระบุราคาชัดเจนลูกค้าจะสั่งหรือไม่สั่งอาหารก็ได้
ส่วนราคายืนยันว่าไม่ได้แพงเกินจริงเพราะขายตามราคาท้องตลาด
ยายออสนี่แหละ ค่ะนี่แหละคนเชียร์หาอย่ามา รู้สึกว่าพอกินไปแล้วตอนอยู่ทำไมไม่พูดพอไปลงคนนี้มันไม่ถูกต้องนะมันเสียหายหมดหลายๆร้านน่ะ เออ ที่เชียร์วันนั้น รู้สึกยังไงมันเกิดขึ้นอย่างนี้ อืม

มีให้ดูดูสิอ่า
ข้างหน้าเขามีบอกหมดรู้หมดพอเก็บตังค์อ้าว แพงอีกแล้ว
นั่นก็แพงนี่ก็แพงตอนกินไม่แพงเลยเราไปดูตลาดทุกของทุก
สี่ร้อย โลละห้าร้อยเจ็ดร้อยน่ะมีไหม ไปถามก็จะถูกมีไหม
แล้วพอพอเกิดปัญหาอย่างนี้เรารู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันไส้ไง เออ มันไส้
อยากเจอคนกินมาเลยบอกว่ายายออสรออยู่ทะเลเนี่ยให้มา
ขายมาโคตรพ่อคุณแม่ผมเจอนี่แหละ เออ บอกให้มาหาได้เลย ขอบคุณค่ะ
ป้าออดป้าออดใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
คือในมุมป้าออสเนี่ยมองว่าเมนูเนี่ยก็มีราคาอาหารทะเลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ถูกนะ
ไม่เชื่อไปสำรวจราคาที่ตลาดก็ได้
ซึ่งเอาละจะต้องสั่งกี่อย่างกี่อย่างเนี่ย
ลูกค้าคุณก็มีสิทธิ์นี่ที่คุณจะสั่งแบบไหนอะไรยังไง
คุณเป็นคนจิ้มเมนูสั่งเมนูเองทุกอย่างไง
จะมาบอกว่าแพงได้อย่างไรอ่านี่มุมป้าออส
ทีนี้ในส่วนเจ้าหน้าที่นะครับในอำเภอหัวหินบอกว่า
หากตรวจสอบแล้วพบว่าทางร้านผิดจริง
ก็ต้องดำเนินคดีตามข้อกฎหมาย
แต่ถ้าไม่ผิดทางร้านก็สามารถไปแจ้งความเรื่อง
ความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์
ที่มีคนเอาไปลงได้มีคนเอาไปโพสต์ได้
ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องตามกระบวนการตามกฎหมาย
เพราะว่าเรื่องลักษณะแบบนี้ยอมรับว่า
มันเกิดขึ้นซ้ำซากในพื้นที่อำเภอหัวหิน
แต่ถ้าไม่แก้ปัญหามันก็จะกระทบกับภาพลักษณ์ไปเรื่อย
แต่เรื่องราคาอาหารตามเมนูเนี่ย
ท่านนายอำเภอหัวหินบอกว่าดูแล้วมันก็แหม
ก็ยอมรับนะว่ามันก็มีส่วนที่แพงจริง
อย่างเช่นน้ำมะพร้าวราคาแปดสิบบาทเนี่ยอย่างนี้แพง
ค่ะ คนทั่วไปแล้วกันนะครับก็ก็ถือว่าค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะครับ
แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นราคาของอำเภอท่องเที่ยวหรือเปล่า
แต่อันนี้เดี๋ยวต้องมาคุยกันนะครับและจัดระเบียบให้มันเป็นเป็นแนวทางเดียวกันนะเนาะ
ถ้าหนึ่งลูกแก้วแปดสิบนี่ถือว่ายังไงครับ
แพงนะครับก็พูดตรงไปตรงมาก็แพงเนอะ
เดี๋ยวนี้ต้องมาแก้กันเพราะว่าอย่างกรณีเมนูก็ดีนะครับ
ที่สร้างความสับสนนะครับว่าจะใช้เมนูไหน
เมนูฝรั่งเมนูไทยอย่างนี้ผมว่ามันไม่ควรนะครับ
อืม จะแจ้งไปทางเทศบาลและก็พาณิชย์ให้
ให้สร้างความชัดเจนตรงนี้จริงๆเราเราเคยพูดแล้วนะว่าเรื่องของเมนูเนี่ย
ต้องชัดเจนนะครับจะเมนูไหนก็เอาสักเมนู

หรือ เป็นไปตามที่ทาง ผู้ประกอบการ
เขาบอกว่าทาง ฝ่ายผู้โพสต์เนี่ยก็สั่งสอน
ว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายเคร่งครัดนะครับคือ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำซากนะครับในพื้นที่ของอำเภอหัวหินคือถ้าไม่ทำให้เป็นกิจลักษณะเนี่ยมันก็จะกระทบไปเรื่อย อืมทางด้านปลัดเทศบาลเมืองหัวหินนะคะนายจีรวัฒน์พรามณี
บอกว่าจากการสอบถามผู้ประกอบการผู้ประกอบการยืนยันว่า
คนที่โพสต์เนี่ยค่ะสั่งอาหารสองชุดนะคะ
ยืนยันว่าเขาสั่งอาหารสองชุดเองจริงก็เลยเรียกเก็บเงินเป็นสองบิน
เพราะว่าเขานั่งเตียงผ้าใบตั้งแปดคน จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะเพราะว่าทางผู้โพสต์ก็ต้องมายืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
ว่าตกลงแล้วยังไงสั่งเท่าไหร่ยังไงทางร้านแจ้งล่วงหน้าหรือเปล่า
เห็นราคาไหมอะไรแบบนี้คือมันต้องมาคุยกันก่อน
ส่วนร้านนี้ที่ผ่านมายังไม่เคยมีการกระทำความผิดอะไรยังไม่เคยมีใครร้องเรียนเข้าไปนะคะ
ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดผิดจริงครั้งแรกก็อาจจะแค่ผักทัน
ครั้งสองก็หยุดไปเจ็ดวันถ้าผิดอีกเป็นครั้งที่สาม
ก็จะต้องมีการสั่งให้ยกเลิกกิจการ นายประสบชัยภูลเกิดพาณิชย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่า
จากเหตุการณ์นี้ถ้าผู้ประกอบการร้านค้าชายหาด
ให้บริการในลักษณะคล้ายกับการข่มขู่หลอกลวงแบบนี้ถ้าหากเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคจริงเนี่ยนะ
ถ้าเป็นจริงถือว่าเจ้าของร้านผิดนะถือเป็นความผิดในคดีอาญาด้วย
แล้วก็มีการตรวจสอบร้านป้าแก้วซีฟู้ดแล้วด้วยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าราคาอาหารบางเมนูมันสูงเกินกว่าความเป็นจริง
นี่ถือว่ามีความผิดตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ความผิดลักษณะนี้เป็นความผิดซึ่งหน้าจะต้องมีการเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาท
ฐานมีเมนูมากกว่าหนึ่งเมนูแต่ละเมนูราคาไม่ตรงกันนะคะส่วนในกรณีอื่นจะต้องมีการติดต่อเจ้าของโพสต์
เพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปอย่างที่บอกต้องมาคุยกันอีกทีอืม
ข้อมูลจากเจ้าของโพสต์กับข้อมูลจากทางผู้ประกอบการเนี่ยมันต่างหรือมันตรงกันตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วก็ฝากถึงนักท่องเที่ยวด้วยว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะแจ้งตำรวจได้นะคะ เอ๊ะมีเมนูมากกว่าหนึ่งเมนู
แต่ละเมนูราคาไม่ตรงกันเนี่ยคือเขามีหลายเล่ม อันนี้เป็นฐานความผิดใช่ค่ะ
เป็นเป็นฐานความผิดเขามีระบุไว้แบบนี้เลย คือที่ร้านคุณมีเมนูเนี่ย
มันควรจะราคาเหมือนกัน ทุกเล่ม เท่ากันทุกเมนู ใช่
นี่คุณมีเล่มนี้ราคาหนึ่งเล่มนี้ราคาอีกราคาหนึ่งอันนี้ไม่ได้ อืม อืม
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าชายหาดทั้ง ยี่สิบสอง รายนะคะ ที่ผ่านมามีการทำบันทึก
ข้อตกลงในการจัดระเบียบเอาไว้แล้วกับทางเทศบาลหัวหินนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่ามันมีปัญหาค่ะจากการขายสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง
มันก็กระทบกับภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวพอสมควรเดี๋ยวจะสงกรานแล้วด้วยอะค่ะ
คนก็จะไปเที่ยวกันเยอะอะค่ะสำนักงานพาณิชย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้มงวดให้
จะตรวจสอบให้เข้มงวดมากขึ้นนะคะถ้าใครพบปัญหาและรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม
แจ้งไปได้นะคะหนึ่งห้าหกเก้านะคะครับอืมอ่า
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาหลากหลายนะครับ บางท่านก็บอกว่าก็ราคา ค่ะ
ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ปกติ บางท่านก็บอกว่าก็แพงไป ค่ะ อ่า